ช่วงนี้ขอเปลี่ยน feel จากเมนูบะหมี่มาเป็นเฝอสไตล์เวียดนามกันบ้างค่ะ
เพราะวันนี้เราจะพาไปเปิดตำนานห้องอาหารเทียนดอง
ในโรงแรมดูสิทธานี ที่ได้เชฟฝีมือดีผู้คร่ำวอดในวงการอาหารเวียดนามมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี
รังสรรค์หลากหลายเมนูเส้นของชาวเวียดนามให้คนไทยได้รับประทานกัน
อีกทั้งนะคะยังพัฒนาต่อยอดจากเฝอน้ำ

ที่มีให้รับประทานได้ที่ห้องอาหาร
เทียนดองโรงแรมดุสิตธานีที่นี่ที่เดียว

ก็ถือโอกาสฟังเรื่องราวความเป็นตำนานของที่แห่งนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ
แต่ตอนนี้คุณน็อตกับแขกรับเชิญพิเศษของเราก็พร้อมแล้ว
ไปสืบสาวเรื่องราวพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีครับ คุณสุ กัญญา นะครับ จี เอ็ม ของดุสิตธานีกรุงเทพแห่งนี้นะครับ โรงแรมดุสิตธานีนี่เรียกได้ว่าเป็นโรงแรมที่อยู่คู่กับคน สวัสดีค่ะคุณน็อตค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นโรงแรมแรกนะคะของกรุงเทพที่เป็นโรงแรมที่สูงที่สุด
เรียนถามได้ไหมครับว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรมดุสิทธานีครับ
เจ้าของคือท่านผู้หญิงชนัทปิยอุยค่ะ
จริงท่านมีแนวคิดที่อยากจะเปิดโรงแรมที่ดีที่สุดอันหนึ่ง
จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เนี่ยสถานที่ตั้งตรงนี้ก็ยังเป็นเด่นที่สุดในกรุงเทพ
ตรงข้ามสวนลุมซึ่งตรงกับพระรูป
รหก ครับผม เพราะฉะนั้นท่านก็อยากจะทำชื่อโรงแรมเนี่ยให้เข้ากับทางทางเรื่องราวของท่าน
เพราะว่ารหกมีเรื่องของดุสิทธานีอย่างที่ทราบกันนะคะ
ว่าท่านอยากจะทำเป็นเมืองประชาธิปไตยก็คือเมืองสวรรค์
เพราะฉะนั้นท่านก็เอาชื่อนั้นมาประกอบกับท่านอยากเป็นเมืองสวรรค์ดุสิต
ก็คือสวรรค์ชั้นสี่ค่ะในหกชั้นที่มี
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปดูเรื่องราวของโรงแรมดุสิทธานีของสวรรค์ชั้นเสี่ยงนี้ว่า
ตั้งแต่เริ่มต้นถึงปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้างนะ

อันนี้จะเป็นรูปของโรงแรมเรานะคะครับผม
ตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราทำก่อสร้าง

เมื่อเสร็จแล้วก็คืออันนั้นค่ะเป็นดุสิตธานี

ในโซนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดุสิตธานีทั้งหมดนะครับตั้งแต่ยุคสมัยโบราณก่อนก่อสร้างจนก่อ
แล้วมีบรรยากาศในยุคสมัยก่อนก่อนเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็นี่เป็นห้องอาหารไทย ซึ่งสมัยก่อนนี่เราเสิร์ฟแบบโตก ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็มาเป็นเบญจรงค์ ครับผม
ล็อบบี้เราก็ยังคงความยิ่งใหญ่ของล็อบบี้

ที่สำคัญเปิดมายาวนานต้องมีบุคคลสำคัญมา

เราทำอันนี้เมื่อตอนเราฉลองยี่สิบห้าปี
อ่าคุณนาตาลี นะครับผม คุณนาตาลี

เฟรมอันนี้ก็เป็นเกียรติสูงสุดนะคะ

เพราะว่าในอดีตจะเห็นว่ามีทั้งพระนางเจ้าลำไพพรรณี
แล้วก็ ในหลวงเองแล้วก็พระราชินีเสด็จที่นี่

ช่วงนั้นเนี่ยไม่ว่าจะต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
หรือว่าจะเป็นงานงานพิธีต้อนรับใหญ่

เอาละครับเราได้รู้ประวัติคร่าวของทางโรงแรมดุสิทธานีนะฮะ

ที่ดูสิทธานีมีเมนูเส้นให้ทางรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง

อืม งั้นเดี๋ยวจะต้องขออนุญาตพาไปดูที่เชียนดอง
ซึ่งเป็นอาหารเส้นที่ดีที่สุดอันหนึ่งของเมืองไทย
เอาละครับถ้างั้นอย่าพลาดเดี๋ยวไปที่ห้องอาหารเทียงดองเลยครับผม
เรียกได้ว่า สี่สิบหก ปีของดุสิตธานีกรุงเทพ

แต่ความน่าสนใจของที่นี่ไม่เพียงแค่เรื่องของบรรยากาศและบริการเท่านั้นนะคะ
แต่ที่นี่ยังมีร้านเส้นอนาชาติที่น่าสนใจอยู่ด้วย
ซึ่งตอนนี้เชฟใหญ่ของเราก็พร้อมที่จะมาเล่าเรื่องราวของเมนูเฝอเวียดนามให้เราฟังกันแล้ว
เอาตามคุณน็อตไปที่ห้องอาหารเทียนดองกันเลยค่ะ สวัสดีครับเชฟครับ เชฟนิดนะครับผมแห่งห้องอาหาร เชียนดองเชียนดองนี่แปล สวัสดีครับคุณน็อตครับ เชียนดองครับผม

อาหารเวียดนาม ทำไมถึงตั้งชื่อนี้รู้ไหม มันทำให้สุดคุณมาทานอาหารแล้วสุขมีความสุขกับการทาน

เดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าร้านอาหารเทียนดองเนี่ยเป็นร้านอาหารเวียดนามร้านแรกในประเทศไทย
มันไม่ใช่ร้านแรกมันเป็นห้องอาหารเวียดนามที่เปิดในโรงแรมเป็นร้านแรก
เป็นในโรงแรมแรกในดุสิทธานีครับ

เชฟเองล่ะมีส่วนร่วมกับร้านนี้มากี่ปีแล้ว
มันเริ่มต้นจากการทีมงานของที่ร่วมเปิดกับห้องนี้
หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางออกนอกประเทศโดยทางโรงแรมส่งผมไป

สามารถกับทีมงานรอรูดด้วยจากแบบนี้
เล่าแล้วนะคะเรียกว่าเป็นเชฟที่ชีพจรลงเท้าจริงๆค่ะ
เดินทางไปนู่นมานี่อยู่ตลอดเวลา

ไปเรียนรู้ทักษะการทำอาหารจากชาวเวียดนามแท้
อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในทีมผู้สร้างห้องอาหารเวียดนามขึ้นในอีกหลายๆพื้นที่
ได้มาพบกับเชฟมากประสบการณ์ขนาดนี้
เอาละครับตอนนี้เราก็บุกเข้ามาอยู่ในครัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม

หมูยอของเชียงดองอันนี้นะครับจะเป็นอย่างไร

ของสำหรับจะเป็นเฝอหมูยอที่เราจะใช้

นี่เราเห็นเห็นเลยนะแล้วก็ใส่ไปทั้งเนื้อติดอยู่หมดเลยเนอะ

ใช่ครับเพื่อเพิ่มความหวานให้กับ น้ำซอส เพิ่มความหวาน

เราต้องการแค่ความหวานของมันเท่านั้นเอง

โอ้โหแล้วนอกจากหมูกระดูกหมูใส่อะไรครับ

เผาก่อน ก่อนแล้วจึงจะมาต้มอีกทีหนึ่ง
ทำไมเราต้องเผา ก็ให้มีความหอมของเรียกความหอมมากขึ้นนะฮะ
หมูเป็นอย่างนี้แล้วไก่ล่ะเป็นยังไง
ไก่ที่มีความต่างกันแค่เนื้อไก่กับหมูเท่านั้นเอง

มาถึงอันนี้ที่แตกต่างจากคนอื่นเขาก็คือเป็นเฝอเนื้อ
เฝอเนื้อ เฝอเนื้อนะฮะเราใส่อะไรลงไปบ้าง
กระดูกสันหลังเนื้อเหมือนกันนะฮะ
สันหลังวัว แล้วก็มีเนื้อด้วยฮะ
หม้อน้ำซุปเยอะขนาดนี้ไม่ต้องแปลกใจเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าเขามีน้ำซุปสามอย่างนั้นก็คือน้ำซุปหมูน้ำซุปไก่และน้ำซุปเนื้อ
โดยน้ำซุปแต่ละหม้อนะคะก็มีความพิถีพิถันอย่างมาก
อย่างน้ำซุปเนื้อเขาก็จะนำเครื่องเทศต่าง
ไม่ว่าจะเป็นโป๊ยกั๊กอบเชยหอมแดงหอมใหญ่ขิงมาเผาให้หอม
จากนั้นนะคะเติมกะปิและนำไปต้มกับเนื้อวัวและกระดูกสันหลังเนื้อ
จึงจะได้รสชาติน้ำซุปที่หอมหวานกลมกล่อม
ส่วนน้ำซุปหมูมีวิธีการเดียวกันเพียงแค่ไม่ใส่โป๊ยกั๊กอบเชยและกะปิ
แต่ใส่เนื้อหมูและกระดูกสันหลังหมูลงไปแทน
โดยทั้งสามหม้อนี้จะใช้เวลาเคี่ยวด้วยไฟอ่อนมากกว่า สาม ชั่วโมง
จึงจะสามารถออกเสิร์ฟได้และรสชาติเลิศมากเลยล่ะค่ะ
มาดูในเรื่องของเส้นกันบ้างดีกว่านะฮะเส้นเฝอเฝอภาษาเวียดนามก็คือก๋วยเตี๋ยวนี่เอง

ครับผมเพราะฉะนั้นมาเมืองไทยเนี่ยเราก็ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวที่มี

เหนียวนุ่มดีครับไม่ไม่ขาดง่ายเหมือนเส้นของที่เวียดนามอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

เราก็เลยเลือกเส้นที่คนไทยชอบอยู่แล้วเป็นเส้นที่ยอดนิยมอยู่แล้ว

ก็จึงมาเสด็จน้ำเสร็จแล้วก็มาใส่
แล้วก็ใส่หมูยอแล้วก็ตามด้วยซุปที่ต้องกรองก่อนนะฮะ
กองเสร็จก็ต้องตั้งไฟให้มันเดือด
จึงจะลาดท็อปลงไปเพื่อจะได้เสิร์ฟแกงแบบร้อนๆอย่างเงี้ย
ตรงนี้มันช่วยอะไรช่วยเพิ่มรสชาติหรืออะไรไหม
อยู่และหอมมากกว่าที่ออกไปแบบธรรมดาธรรมดาฮะ
ประสบการณ์การรับรสเนี่ยเริ่มต้นจากกลิ่นก่อนเลย

และพร้อมกับเฝอหมูยอแห้งฮะสำหรับมีน้ำและแห้ง
พักเรื่องราวของเชฟนิกและเมนูเฝอไว้สักครู่ เพราะจะพาเข้าครัวไปปรุงเมนูเส้นง่ายๆตามสไตล์น็อตตูนกันจ้า
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องของเราในวันนี้นะครับผม นะครับ
เราต้องทักทายให้เหมาะกับสไตล์อาหารที่เราจะทำกันในวันนี้ และเมนูในวันนี้นั่นก็
ด้งแกงกะหรี่ญี่ปุ่นไก่ทอด
ขั้นตอนแรกนะครับสำคัญที่สุดนะครับ
ตัวโปรตีนของเราเนี่ยเดี๋ยวเรานำไปหมักก่อน

สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเลยล่ะครับ
เราจะใส่ให้ท่วมเนื้อไก่นะครับ
แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณสิบถึงสิบห้านาที
เพียงเท่านี้ครับก็จะได้เนื้อไก่ที่หอม
เนื้อนุ่มนุ่ม
ทานแล้วนะครับแทบจะละลายในปากเลยละครับเชฟ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแกงกะหรี่กันเลย
โอเคแกงกะหรี่เริ่มต้นไงครับ เชฟครับ อ่า
ครับผมเปิดเตาเลยครับผม
เปิดเตาใส่น้ำมันเลยเราผัดขิงก่อนนะครับ

เสร็จแล้วนะครับเราจะการใส่แครอทกับหอมใหญ่ลงไป

ใช่ครับผม อ่าเดี๋ยว ระหว่างที่ผมผัดรอนี่ อันนี้ก็ ผัด
เดี๋ยวรบกวนให้พี่น็อตเนี่ยช่วยลวกเส้นอุด้งให้หน่อย

คือเราผัด หอมใหญ่กับแครอทอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วก็ผมก็จัดการใส่ แกงกะหรี่ก้อนลงไป
เราผัดกับน้ำมันให้โดนความร้อนหน่อยหนึ่ง

เริ่มได้แล้วนะครับจัดการใส่น้ำซุปลงไปเลยครับ

เห็นไหมครับพี่น็อตอันนี้เขาจะเริ่มหนืดขึ้นมาหน่อยนึงแล้ว

เขาจะหนืดขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าในมันฝรั่งเนี่ยมีแป้งใช่ไหม
ขั้นตอนนี้ก็คือทอดไก่
ใช่ครับผมที่ได้เห็นนะครับคือเรา
เนี่ยครับเราเตรียมไว้อย่างนี้จะได้ทำงานง่าย

ขนมปังป่นนะครับครับผม
เรียบร้อยแล้วครับผมตรงนี้นะครับ

อืม อืม

จะบอกว่าน้ำแกงกะหรี่นี่มัน
สุโค้ยมากเลยครับเชฟ นะครับทำง่ายๆแต่อร่อยแน่นอนอย่างที่ผมบอก

ครับผม อาริกาโต and ซาโยนาระ ครับผม
มาตาอาอีมาโช อะไรเนี่ยโอ้มั่วแล้วผมกิน
ลาก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าไง